ครับคุณผู้ชมครับสำหรับบริเวณแยกมะควันณตอนนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำแท่งปูนแบรีเออร์ขนาดใหญ่
รวมถึงลวดหนามหีบเพลงนะครับมาปิดกั้นบริเวณสะพานมะขวัน
รังสรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อทำการปิดเส้นทางสัญจร
เพื่อไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมหรือกลุ่มคณะรัศดรหกสามนะครับ
ที่จะมีการเคลื่อนขบวนมาจากอนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับ
มุ่งไปสู่พื้นที่สำคัญอย่างเช่นธรรมเนียบรัฐบาลหรือว่า
บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าได้นะครับสำหรับ อ่าบริเวณแยก
ขออภัยครับสำหรับบริเวณสะพานมะขวันรังสรรคณตอนนี้ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำแท่งปูนบารีเออร์รวดหนามหีบเพลง
จำนวนหลายชั้นนะครับตั้ง ขวางสะพานอยู่นะตอนนี้
ซึ่งไม่สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้แล้วนะครับซึ่งชั้นแรกนะครับ
จะมีแผงเหล็กเป็นตัวกั้นก่อนแล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นชั้นที่สอง
ชั้นที่สามชั้นชั้นที่สี่นะครับก็จะเป็นแท่งปูนแบรีเออร์รวมถึงรวดหนามหีบเพลงครับ
สลับกันไปมาอยู่ณบริเวณสะพานมะขวานรังสรรค์นะครับ
ส่วนบริเวณด้านหลังบารีเออร์แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นบริเวณเชิงสะพาน
มะควานรังสรรค์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ควบคุมฝุงชนพร้อมกับอุปกรณ์เต็มรูปแบบนะครับอ่า
ยืนสังเกตการณ์อยู่บริเวณเชิงสะพานนะครับส่วนบริเวณด้านในคุณผู้ชมจะเห็นว่ามี
รถฉีดน้ำมีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจของกองบังคับการตำรวจ
ตะเวนชายแดนนะครับ จอดประจำการอยู่นะครับซึ่งณ ถนน ขออภัยครับณบริเวณ แยกมัฆวานณตอนนี้นะครับการจราจรนะครับสามารถเปิดใช้ได้เพียงเส้นถนนจากกรุงเกษมมุ่งหน้าไปหัวลำโพงได้เท่านั้นนะครับเพราะว่า เส้นบริเวณแยกจปรก็มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงรถบัสนะครับได้มีการจอดปิดกั้นเส้นทาง
เพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเคลื่อนขบวนมายังบริเวณ แยกมะควานรังสรรค์ได้
ว่าจุดนี้นะครับจะเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าถ้าหากเลยเข้าไปยังบริเวณสะพานมะควานรังสรรค์ได้แล้วนะครับ
จะเป็นพื้นที่สำคัญพื้นที่ชั้นในอย่างเช่นธรรมเนียบรัฐบาล
หรือแม้แต่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับซึ่งนอกจาก อ่า
จุดที่มีการปิดกั้นบริเวณสะพานมะขวันรังสรรค์แล้วนะครับ
บริเวณด้านในคุณผู้ชมครับบริเวณด้านในที่เลยเข้าไปนู่นครับ
คุณผู้ชมครับจะมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอ่า
ยืนกั้นเป็นแนวแล้วก็มีแผงเหล็กกั้นมีรวดหนามหีบเพลงกั้นอยู่
เพราะว่าถ้าหากเลยสะพานมะขวารังสรรค์นะครับ
ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับซึ่งณตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จำนวนหลายร้อยนายนะครับได้มีการปิดกั้นพื้นที่ตรงนี้ไว้หมดแล้วนะครับ
ในส่วนบริเวณด้านหลังของผมครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะถึงแยกมะควานนะครับ
จะเป็นแยกจอปรนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับ
บริเวณแยกจอปรอยครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับคุณผู้ชมครับ
บริเวณแยกจบรอครับมองไกลออกไปจากบริเวณสะพานมะขวานรังสรรค์นะครับ
ประมาณสองร้อยเมตรนะครับคุณผู้ชมจะเห็นภาพไกลครับ
จะเป็นทางกำลังเจ้าที่ตำรวจได้นำรถบัสรถตู้ของตำรวจรถบัตรของกอง
บังคับการตำรวจตะเวนชายแดนนะครับมาปิดกั้นบริเวณแยกจอปร
เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับซึ่ง การจราจรคุณผู้ชมเห็นว่าการจราจรนะครับ
บริเวณถนนราชดำเนินชั้นนอกชั้นในนะครับณตอนนี้ตำรวจได้มีการนำแผงเหล็กมา
ปิดกั้นไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับณเวลานี้นะครับสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับณตอนนี้เส้นทางบริเวณแยกมะควานสามารถขับ
ใช้การจราจรได้เพียงแค่เส้นถนนกรุงเกษมมุ่งหน้าไปหัวลำโพงเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าถนนบริเวณราชดำเนินเส้นนอกแล้วก็เส้นในนะครับ
ได้มีการปิดการจราจรลงแล้วนะครับ
ส่วนบริเวณรอบของจุดพื้นที่สำคัญ
ว่าจะเป็นสะพานชมัยมรุเชษนะครับก็ได้มีการปิดพื้นที่กันหมดแล้วทุกพื้นที่ครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสะพานมะขวานรังสรรค์ครับ ครับขอบคุณครับคุณเจรยุทธ์ครับ
ถ้าจะเห็นก็คือกำลังของเจ้าหน้าที่นั้นวางเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น
คือถ้ามาหนึ่งเจอสองมาสองก็ไปเจอสาม ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นถนนที่มุ่งหน้ามาทางธรรมเนียบรัฐบาลและลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ
อย่างที่คุณภูริพัฒน์รายงานไปช่วงแรกเนี่ยนะคะกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
ห้าสิบเก้า กองร้อย แปดพันแปดร้อยห้าสิบ นายกระจายกันทุกๆจุด
เพื่อที่จะดูแลในส่วนของสถานที่สำคัญต่างๆอีกจุดหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมไปดูด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรนั่นก็คือบริเวณสะพานผ่านฟ้า
ติดตามบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะคะจากคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียรออยู่ตรงจุดนั้น
พร้อมรายงานสดแล้วนะคะเชิญเลยค่ะคุณณัฐพงศ์ค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสะพานผ่านพิภพลีลานะครับ
ด้านหลังของผมเนี่ยคือบริเวณถนนราชดำเนินในนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าบริเวณถนนราชดำเนินในท้องสนามหลวง
จะเห็นนะครับว่าเส้นทางการจราจรเนี่ยเจ้าหน้าที่นำรั้วมาปิด
ไม่ให้ใครผ่านเข้าผ่านออกนะครับแล้วถ้าจะเห็นรถไกลอยู่ตรงนู้นนะครับ
บริเวณวัดพระแก้วนะครับคุณผู้ชมครับจะมีรถเมย์ขอสมกรเนี่ย
จำนวนสามคันต้องบอกแบบนี้ครับว่าบริเวณรถเมย์สามคันตรงนั้นที่เราเห็นเนี่ย
เรายังไม่ทราบจำนวนแน่ชัดว่าหลังจากรถเมย์สามคันตรงนั้นเนี่ยมีรถอะไรมาเพิ่มบ้างนะครับ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมลองมองไปไกลหลังรถเมย์ด้านบนของหลังคารถนะครับจะมี รถสีฟ้าจำนวนสองคันน่ะ
ซึ่งคาดการณ์ว่าตรงนั้นคือรถน้ำของเจ้าหน้าที่ได้มีการเคลื่อนมาอยู่บริเวณหลังจากรถประจำทาง
ซึ่งเพิ่งจะเคลื่อนตัวเข้ามาเมื่อตอนสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาเองนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยบริเวณตรงนี้ต้องบอกว่าเหตุการณ์ยังคงปกติ
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนแล้วก็ยังไม่มีกลุ่มมวลชนที่มาชุมนุมที่นี่แต่อย่างใดนะครับ
จะเห็นว่าบริเวณตรงสะพานผ่านพิภพลีลาเนี่ยทางด้านขวามือของผมเนี่ย
ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนำรถเครื่องขยายเสียงเนี่ยมาจอด อยู่ตรงบริเวณสะพานนะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝุงชนนะครับที่มายืนสแตนบายอยู่ที่หลังของรั้วที่จะมีการปิดเส้นทางไม่ให้กลุ่มมวลชนหรือใครก็ตามนะครับ
ผ่านไปบริเวณถนนราชดำเนินในนะครับนอกจากนั้นเนี่ยอย่างที่ผมได้มีการบอกตรงนี้เนี่ย
จากยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรแล้วนะครับบริเวณถนนราชดำเนินกลางเนี่ย
การจราจรของรถทุกคันที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยยังคงสัญจรได้อย่างปกติรถที่จะมุ่งหน้าขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าหรือว่าจะไปทางถนนอัสดางเนี่ยยังคงไปได้อย่างปกตินะครับ
และบริเวณตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังต้องรอความชัดเจนของทางกลุ่มมวลชนที่มีการรวมตัวอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่ง
และตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรมีความเคลื่อนไหวอย่างไรเนี่ยผมยังคงเกาะติดอยู่ตรงนี้และจะรีบรายงานกลับไปอย่างทันทีครับ
คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียนนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้บางจุดเนี่ยก็ยังปิดการจราจรไม่สามารถที่จะเดินทางได้
อย่างจุดนี้ก็ยังสามารถเดินทางได้อยู่เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางผ่านบริเวณเส้นทางนี้ สำรวจเส้นทางแล้วก็ติดตามเส้นทางดีๆ
ใช่ครับที่คุณณัฐพงษ์รายงานไปนี่ก็ดูเหมือนว่าทางตำรวจเองนะครับก็อ่านทางของผู้ชุมนุมเหมือนกันมีการนำรถน้ำนะครับรถน้ำควบคุมฝูงชนไปอยู่ที่ถนนที่จะมุ่งหน้าไปที่สนามหลวงแล้วนะครับ นะคะ